มาดูเรื่องของคนหลงป่าค่ะมีสองที่สองเหตุการณ์นะคะ
พาไปดูที่ชนบุรีกันก่อนมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุห้าสิบหกนะคะ
เข้าไปเก็บผักครับแล้วปรากฏว่าหายไปตั้งแต่เมื่อวานอะ
อ่าจนสุดท้ายนะเจ้าหน้าที่โอ้โหสี่สิบกว่านายคนช่วยกันหา
สุดท้ายออกมาได้เองก็เลยบอกว่าสงสัยผีบังตาแน่เลย
เนี่ยค่ะ ลูกสาวของนางสาวจรรย์สมปางอายุห้าสิบหกปี
พนักงานโรงงานในพื้นที่ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีจุดทูปเนี่ย
ครับไหว้เจ้าที่เจ้าทางขอให้เปิดป่าปล่อยแม่ออกมาเป็นความเชื่อนะคะ
อืมเพราะว่าแม่เนี่ยหายไปในป่าเขาตานานโปร่งดินดำตั้งแต่เช้าเมื่อวาน
ครับแล้วก็หายไปเลยอะไม่ออกมาเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันตามหาสี่สิบกว่านายนะ
เจ้าหน้าที่หากันอยู่หกชั่วโมงยังไม่เจอเจอแค่รถจักรยานยนต์ค่ะ
จอดอยู่ห่างจากตีนเขาไปประมาณสองกิโล พี่สะพ้ายของผู้สูญหายชื่อว่านางศรีจันทร์ว่องไวอายุห้าสิบห้า
เล่าให้ฟังว่าปกติแล้วนางสาวจรรย์เนี่ยชอบเข้าไปหาของป่าบนเขาเป็นประจำ
แต่ครั้งนี้ไปตั้งแต่เช้าแล้วไม่กลับมาก็กลัวว่าจะได้รับอันตราย
แต่คุณผู้ชมคะจู่เช้าวันนี้
ญาติมาแจ้งว่าเจอแล้ว เจอนางสาวจรรย์แล้วค่ะเธอขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากป่าเองอะ
เนี่ยเหรอ เนี่ยขี่ออกมาเองเนี่ยอย่างนี้เลยสบายแบบนี้
ทั้งทั้งที่เขาหากันข้ามวันข้ามคืนนึกออกป่ะเจ้าหน้าที่สี่สิบกว่านายอะ
ไม่เจออะเนี่ยค่ะออกมาจากป่าได้ผักมาด้วยนี่ค่ะ ผักกูดผักกูด เออ
โอ้โหทุกคนก็โล่งใจนะคะทีนี้ผู้สูญหายที่เจอตัวที่ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาได้เองเนี่ยนะ
นางสาวจรรย์สมปางอายุห้าสิบหกคนนี้นะคะก็บอกว่าเขาเข้าไปเก็บของป่า
เดินไปสักพักอ้าวรู้ตัวว่าหลงทางก็เลยพยายามหาเส้นทางที่ตัวเองเดินมา
กะจะเดินย้อนกลับอะค่ะ แต่เดินเท่าไหร่ไม่ถึงสักที ครับ อืม
เดินจนมืดจนกลางดึกก็พยายามหาเส้นทางตามตีนเขา
แต่เหมือนกับเดินเท่าไหร่ก็เดินไม่ถึงอะค่ะทั้งทั้งที่ได้ยินเสียงรถยนต์
ได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่ก็เลยรู้ว่าโอ้โหเนี่ยเขามาหาตัวเองแน่
ตะโกนเรียกนะคะแต่ตะโกนเท่าไหร่ไม่มีใครได้ยินอะ ครับ
ก็พยายามเดินไปตามเสียงของเจ้าหน้าที่เดินไปตามเสียงรถยนต์
แต่เดินเท่าไหร่ก็เดินไม่ถึง
ก็เลยตัดสินใจหาที่พักนอนดีกว่า พอเช้าขึ้นมาค่ะ
ได้ยินเสียงไก่ป่าขัน แล้วก็เห็นพระอาทิตย์ขึ้น อืม
พยายามเดินหาทางออกอีกครั้งจนไปเจอรถจักรยานยนต์ที่ตัวเองจอดทิ้งไว้อะ

แล้วก็ขี่รถออกมาคราวนี้ขี่ออกมาได้
อะ เออ เออ

เดินวนไปวนมาจนมืด
เดินกลับไปเดินกลับมาจะเดินไม่ไหว

รอบอีรอบที่จะกลับบ้านเหมือนหลงทิศไปก็
เดินหลงไปหลงมา มาหารถก็มาไม่ถูก
ทีนี้ชาวบ้านบอกไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ

บังตาหรือเปล่าเจ้าป่าเจ้าเขาเนี่ย
แต่ก็ยังโชคดีนะที่ออกมาได้
ก็โชคดีที่ไม่ถูกลูกปืนพรานล่าสัตว์ป่าที่อยู่ในป่าด้วยซ้ำ

ก็เลยบอกว่าไม่กล้าแล้วเข็ดแล้วไม่กล้าไปหาของป่าอีกไปเก็บผักกูดอะ เนี่ยหายไปข้ามคืนอะ
กลางคืนมันก็หาทางออกยากอยู่แล้วไอ้เสียงที่ได้ยินเนี่ยคงได้ยินจริงนั่นแหละ

ใช่เดินไม่รู้จะเดินไปทางทางไหนเนอะ อยู่ที่ไหน
เดินตามเสียงไปไม่รู้ถูกทิศหรือเปล่า
ก็ดีแล้วฮะนอนพักก่อนแล้วเช้าออกมานี่แหละมันก็จะง่ายกว่า
โชคดีนะคะที่ออกมาได้อย่างปลอดภัย
ก็มีที่ปราจินบุรีก็มีนะครับท่านผู้ชมครับ
นางมานัดสุดอารมณ์อายุห้าสิบสองปีไปเก็บผัก
แล้วหลงกับนายเสมาสุดอารมณ์อายุห้าสิบหกปีสามีที่สวนป่าระเบาะเกรดนะครับ
ในพื้นที่ตำบลทุ่งโพอำเภอนาดีหลงเข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เลยนะ
ตั้งแต่เที่ยงยี่สิบห้าพฤษภาคม เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
กับชุดกู้ภัยแล้วก็ชาวบ้านด้วยห้าสิบกว่าคนกระจายกำลังกันช่วยตามหานะครับ
ญาติก็พยายามโทรหาก็ทำให้รู้ว่าอยู่แถวโขดหินจุดที่แต้มสีขาวเอาไว้
และล่าสุดครับ ลูกชายแจ้งว่าได้รับโทรศัพท์จากแม่
ว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้วอยู่ในหมู่บ้านทุ่งแฝกห่างจากจุดค้นหา สามถึงสี่ กิโลเมตร
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเข้าไปรับตัว ซึ่งจากการตรวจสอบร่างกายนะครับ
ไปรับตัวพบว่านางมณัฐมีสภาพร่างกายสมบูรณ์ดีนะครับ
ไม่มีร่องรอยอาการของคนที่แบบหลงป่าอะไรเลยนะครับ
ทีมแพทย์ก็จะรอดูอาการก่อนส่วน สามีกับลูกก็เฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
คือก็ดีใจที่ปลอดภัยนะฮะนางมณัฐบอกว่าหลังจากรู้ว่าหลงเข้าไปในป่า
ก็ไม่ได้เดินไปไหนนะฮะยังคงเน้นอยู่จุดเดิม
แล้วก็โทรบอกลูกชายว่าอยู่ที่โขดหินต้นไม้ใหญ่
เพราะเกรงว่าเดี๋ยวถ้าเจ้าหน้าที่ออกตามหาแล้วตัวเองเดินไปเรื่อยเนี่ย
หากันไม่เจอ ตัวเองได้ยินเสียงปืนนะ
ได้ยินเสียงกู่ร้องของเจ้าหน้าที่และชาวบ้านตลอด
แต่ทำไมไม่มีใครเดินผ่านมาแถวจุดที่ตัวเองอยู่
ค่ำก็ไร้วี่แววรุ่งเช้าก็ได้ยินเสียงนะ
เดินตามเสียงจนมาเจอทางไปพบหมู่บ้านทุ่งแฝก
แล้วก็ขอเขาชาร์จแบตโทรศัพท์แล้วก็โทรบอกลูก
แล้วลูกกับเจ้าหน้าที่ก็มารับ เขาก็เลยฝากเตือนว่า
อย่าเข้าป่ากันเลยมันน่ากลัวโดยเฉพาะเวลากลางคืนเนี่ย
คือถ้าไปให้ไปหลายคนอย่างน้อยก็ยังช่วยกันหาทางออก

คืออย่างที่บอกมันกล้องไปหมดอะเวลาตะโกนได้ยินส่งได้ยินเสียง